คุณผู้ชมคะมาดูกรณีไฟไหม้ที่ตำบลแม่พูนอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
ซึ่งตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ยังคงช่วยเหลือระดมกำลังในการดับไฟนะคะ
ดับไฟได้แล้วยังเหลืออยู่แค่เพียงจุดเดียวเท่านั้น
ทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมส่งเฮลิคอปเตอร์ไปช่วยในการดับไฟ
คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีพร้อมรายงานสดมาจากอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วนะคะ

กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้ส่งเฮลิคอปเตอร์มาช่วยในการดับไฟป่าบนพื้นที่ยอดดอยนะครับที่ตำบลแม่พูนอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ส่วนความเสียหายจากไฟป่านั้นนะครับล่าสุดนะครับมี
พื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้านรวมถึงพื้นที่ป่าได้รับความเสียหาย
แล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งพันห้าร้อยไร่นะครับและเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ไว้ได้ทั้งหมดแล้วนะครับเหลือเพียงจุดเดียวคือบริเวณหมู่ที่หกครับ
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ยังคงเฝ้าระวังไฟป่าที่เกิดขึ้นบนยอดดอยตำบลแม่พูนอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ปพนะครับแจ้งว่าสามารถควบคุมเพลิงได้แล้วในหลายจุดแต่ยังเหลืออีกจุดเดียวคือบริเวณหมู่ที่หก
ซึ่งคาดว่าวันนี้น่าจะควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมดนะครับ ส่วนเมื่อวานนี้นะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้นำเฮลิคอปเตอร์ช่วยในการดับไฟป่าหลังจากที่นายธาตรีบุญนาคนะครับนายอำเภอลับแลได้ร้องขอไปเพราะมีพื้นที่หลายจุดไม่สามารถนำรถดับเพลิงเข้าไปได้เพราะส่วนใหญ่เป็น

สำรวจของเจ้าหน้าที่นะครับพบว่าพื้นที่ปลูกทุเรียนได้รับความเสียหายเพียงประมาณหนึ่งร้อยไร่จากทั้งหมดที่ถูกไฟเผา หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ครับ ด้านนายสมบูรณ์นาคบัวนะครับผู้อำนวยการสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับลงพื้นที่สำรวจความเสียหายของพื้นที่การเกษตรในอำเภอลับแลนะครับซึ่งเป็นแหล่งปลูกผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดโดยยืนยันว่าจะนำเรื่อง
เสนอสำนักงานใหญ่ทันทีเพื่อขยายเวลาการผ่อนชำระหนี้เป็นกรณีพิเศษให้แก่เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับ และวันนี้นะครับก็คาดว่าเจ้าหน้าที่นั้นจะสามารถควบคุมไฟป่าได้ทั้งหมดนะครับ ผมสมศักดิ์ศรีชุ่มนั้นก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นี่ตลอดทั้งวันนะครับ สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ค่ะขอบคุณคุณสมศักดิ์และทีมข่าวด้วยนะคะ